คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุค่ะที่จังหวัดเลยมีรถยนต์พุ่งชนรถซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ
แต่ยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้ามืดเลย
ตี สี่ค่ะนี่พุ่งเข้าไปแบบนี้ ค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ก็มีการโพสต์คลิปนี้แหละ ครับโอ้โห นี่ตู้มเข้าไปแล้ว
แล้วก็มีข้อความบอกว่าแหมมาปลุกตั้งแต่ตีสี่ พุ่งเข้าไปตอนตีสี่ค่ะ อืม
แต่ปลุกอย่างนี้เหรอ เช้ามืดวันนี้ค่ะใช่ค่ะปลุกแบบนี้มันน่าตกใจมากค่ะ
นี่คือร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ชื่อเครวมช่างนะคะอยู่หน้าวิทยาลัยเทคนิคเลยที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
เนี่ยพุ่งไปเต็มเต็มไม่มีใครบาดเจ็บค่ะเที่ยงวันนี้ทีมข่าวของเราขอไปดูหน่อยว่าล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
เสียหายขนาดไหน เครวมช่างเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์น่ะนะคะ
เจ้าของร้านคือนายกลวัฒน์อายุสามสิบเอ็ดสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
คันนี้ใช่ไหมที่มาปลุก นี่ค่ะตีสี่นอนอยู่ดีดีได้ยินเสียงดังตู้ม
ลงมาดูนี่รถคันนี้นี่อยู่หน้าบ้านครับพังเข้ามาแบบนี้ค่ะ
คนขับอายุยี่สิบนิดค่ะเหมือนกับว่าเขาขับรถไปด้วยเล่นมือถือไปด้วยพี่อุ๋ย
คนขับเขาก็เจ็บนะคะแต่ก็เหมือนกับเรียกประกันมาชดใช้ให้กับทางร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ
ความเสียหายประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทได้นะคะก็ต้องซ่อมประตูซ่อมอะไรหลายอย่างอะค่ะ

อายุประมาณเท่าไหร่ครับ น่าจะประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบกลางประมาณให้ประกันเคลียร์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
มีประกันอุบัติเหตุ
แล้วเบื้องต้นคนที่ขับชนนี่เขามีอาการ
มีมีบาดเจ็บไหมฮะ ก็เห็นแน่นหน้าอกเฉยๆครับนอกนั้นก็ไม่มีบาดแผลอะไร
ตัวคนขับเนี่ยทีมข่าวของเราก็พยายามจะติดต่อไปเหมือนกันนะคะ
แต่เขาบอกว่าไปทำธุระต่างจังหวัดเดี๋ยวกลับมาเย็นค่อยคุยอีกที
แต่สุดท้ายเย็นก็บอกยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์อะไร
แต่เบื้องต้นก็ให้ประกันชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
อ้างว่าดูมือถืออะพี่อุ๋ยขับรถแล้วดูมือถือคือต้อง
ต้องย้ำเตือนกันเลยนะฮะคือกฎหมายเรื่องการห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ

บางคนคิดว่าไม่เป็นไรตำรวจไม่เห็นหรอกอะไรอย่างนี้
ถึงเวลาเนี่ยมันโอ้โหยุ่งเลยนะฮะ อันตรายค่ะ